มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญก็มีใจความสำคัญนะครับ ระบุว่าในวันพรุ่งนี้จะไม่มีการไกล่เกลี่ยกับ
ภรดาสุรสิทธิ์สุขชัยประธานมูลนิธิคณะเซ็นคาเบียล
แห่งประเทศไทยนะครับผู้ได้รับอนุญาตจัดตั้งมหาวิทยาลัยอสัมชัน
ขอยืนยันข้อเสนอเดิมเพียงข้อเดียว
เพื่อเป็นการรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นต่อสังคม
เสนอให้กรรมการสภามหาวิทยาลัยทุกคนลาออก
เพื่อคืนอำนาจแก่เจ้าของผู้รับใบอนุญาต
ทั้งนี้จะไม่มีการประชุมเจรจารับข้อเสนออื่นใดอีก
แม้ว่ากลุ่มบุคคลภายนอกจะมีความพยายามยื่นข้อเสนอต่อมูลนิธิ
ไม่ว่าจะเป็นการให้ภรรดาสุรสิทธิ์ลาออกจากตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัย
การเจรจาให้ภรดาบัญชาแสงหิรัญลาออกจากตำแหน่งอธิการบดีเอแบค
หรือว่าการกล่าวอ้างแสดงสิทธิ์รักษาการอธิการบดีของนายสุธิพรปฐุมเทวาพิบาล
ที่ไม่มีตำแหน่งบรรยัติเอาไว้ในพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชนปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่นายสุธิพรปฐุมเทวาพิบาลไม่เห็นด้วยกับแถลงการของเอแบค
ให้กรรมการสภามหาวิทยาลัยลาออกจากตำแหน่งและให้คืนการบริหารแก่มูลนิธิ
หากตกลงกันไม่ได้ก็ต้องเข้าสู่มาตรการที่สอง
นั่นก็คือให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ แก้ไขปัญหา
ในการประชุมซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับ
สำหรับรายชื่อกรรมการสภามหาวิทยาลัยอสัมชัญที่ดำรงตำแหน่ง
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน
การมหาวิทยาลัย นายวิสิตศรีวิชัยรัตน์กรรมการมหาวิทยาลัย
นายมีศักดิ์ว่องประชานุกูลกรรมการมหาวิทยาลัย
นายเปล่งศักดิ์ประกาศเพศัตริย์กรรมการมหาวิทยาลัย
นายพิชัยชุนหาวชิระกรรมการมหาวิทยาลัย
นายสุเทพเสาหาวัฒนกรรมการมหาวิทยาลัย
อุดมหงชาติกุลกรรมการมหาวิทยาลัย
นายสุธิพรปฐุมเทวาพิบาลกรรมการสภามหาวิทยาลัย

นางสมพิษปสัตยารักษ์กรรมการสภามหาวิทยาลัย

นางนาราศรีวัยวนิชกุลกรรมการมหาวิทยาลัย
นายประแสงมงคลศิริกรรมการมหาวิทยาลัย
และนายสมคิตสุวรรณพิทักษ์กรรมการมหาวิทยาลัย